มาพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายกันหน่อยดีกว่านะ
ช่วงนี้เทรนด์ออกกำลังกายมาแรง
หลายบ้านหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพตัวเองมากขึ้น
รวมไปถึงบ้านที่มีคุณลูกทั้งหลาย

เห็นคุณพ่อคุณแม่ออกกำลังกายทุกวันเป็นประจำ
ซึมซับแล้วก็นำไปทำตามนั่นเองค่ะ
เริ่มกันที่บ้านของคุณเจนนี่กันเลยดีกว่า
เจนี่อัลภาษณป้อมเพชรกับคุณสามี
บ้านนี้เขาสายเฮลตี้กันทั้งบ้านนะคุณผู้ชมนะ
ใครอยากทำตามก็ต้องแข็งแรงมากหน่อยนะคะ

และในทุกครั้งที่บ้านที่เขาออกกำลังกายกันนี่สมาชิกตัวจิ๋วค่ะน้องโนล่า
เรียนแบบเพราะว่าเห็นคุณพ่อคุณแม่ออกกำลังกายทุกวันนะคะ
ก็เลยซึมซับท่าทางต่างของคุณแม่จนทำได้แล้วด้วย
วิ่งค่ะวิ่งพื้นอ่าท่าที่สาม
เราจะลงมาท่าแพลงค์นะคะแบบนี้ค้างไว้กี่วิคะห้าวิ
นาทีสี่สามสองหนึ่งโอเคค่ะ แล้วเราจะกลับขึ้นมาครับ กลับขึ้นมา squat เร็วกลับขึ้นมา squat อ่ากลับขึ้นมา squat เร็วมี rotation ไหมบิดตัวไหมยกแขนขึ้นวิ่งวิ่งห้าวินาทีเอาเอาเอา
คือยังยืนยังเดินไม่เก่งคุณผู้ชม
แต่ถ้าออกกำลังกายของน้องเนี่ยบอกเลยว่าเป๊ะตามคุณแม่เด๊ะเลยนะจ๊ะ

นี่คือครอบครัวของคุณแม่สุดสตรองค่ะอย่าง
แม่ตั๊กบงกฎนั่นเองโอ้โหแต่ละท่าคุณพี่เขาท่ายากตลอดเลยนะคะ
ในการออกกำลังกายธรรมดาไม่ใช่แม่ตั๊กค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยอัพเลเวลมาเล่นท่ายาก
กับเครื่องยืดเหยียดที่บ้านคุณผู้ชมค่ะนี่ดูสิยืดมันทุกวันเหยียดมันทุกวันค่ะ
กล้ามเนื้อแข็งแรงไขมันก็จะหมดไปบ้านนี้เขามีลูกชายค่ะน้องข้าวหอมนั่นเองนะคะ
เห็นคุณแม่ออกกำลังกายท่ายากทุกวันเอาล่ะอยากจะแข็งแรงแบบคุณแม่บ้างก็ออกมาเป็นแบบนี้ละค่ะ
ช่วยมาดูหน่อยเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะคะ
ใดคือตั๊กหน้าเด็กมากดิฉันนึกว่าพี่สาวมาดูแบบน้องชายอะไรอย่างนี้

ออกกำลังกายคุณผู้ชมค่ะพี่ป้าน้าอาจ๋า
อยู่บ้านก็อย่านั่งอืดกันไปลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะคะ
ร่างกายมันแข็งแรงกันดีกว่าค่ะก็เป็นภูมิคุ้มกันนะคะ